ได้ผมไม่ว่า

ถ่ายหน่อยผมได้นั่งกับใกล้คนสวย อย่าโกรธผมด้วยแล้วกันนะ
ได้ผมไม่ว่าท่านอยากนั่งก็นั่งนะแต่อย่าเผลอกอดผมก็แล้วกัน เอาละครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยขึ้นอยู่กับกรรมาธิการจะตกลงกัน เป็นดำริของประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ชัดเจน อ่าใครใครค้านก็ค้าน
เดี๋ยวใครจะค้านก็ค้านสิ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็คุณนะ
คุณธีรชัยจะค้านไหม ท่านประธานที่เคารพครับผม
ประธานก็สามารถเชิญตำรวจเชิญออกจากที่ประชุมได้ถ้าไม่ก็ใช้ตำรวจได้
ผมก็ ไม่อยากไม่อยากเรียนตรงๆไม่อยากจะมาบอกตำรวจเอามาประจำหน้าห้องนี้นะ
ทั้งชายทั้งหญิงนะมาเชิญออกอะไรต่างผมไม่อยากให้มีเหตุการณ์
แบบนี้ผมจึงไม่ไม่ใช้อะไรเงี้ยนะครับนะหรือบางทีสองครั้งที่ผ่านมามีเหตุการณ์อะไร
ผมก็นิ่งเฉยนะผมไม่เคยรายงานประธานสภาแม้แต่ครั้งเดียวเลยใครเป็นยังไงอะไรยังไง
ผมก็เก็บเอาไว้เท่านั้นเองอ่าหวังว่าในการประชุมครั้งต่อไปคงจะดีขึ้นอะไรต่างๆทำนองนั้น
อันนี้คุณศิระพูดประเด็นนี้จบแล้วจบแล้วนะฮะจะได้ลงมติกัน
ไม่เถียงเลยนะครับแต่ที่
ชเกี่ยวกับท่านประธานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ วันจันทร์ผมไปร้องที่
แน่นอนผมไปผมทำตามกฎหมายทำตามระเบียบข้อบังคับ กลุ่มเนี่ยสามารถเชิญ ผู้ใดที่ก่อกวน
พูดไม่รู้เรื่องออกจากห้องประชุมได้ ผมทราบว่าท่านประธานรู้ดีเพราะ
ประธานได้หรือไม่นะครับ ผมยังยืนยันว่าได้สาสาเหตุข้อแรก
สอง ใครเป็นคนลงมติเลือกประธาน
เลือกรองประธาน เลือกเลขา
ไม่ใช่เป็นมติของ ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะครับ

แล้วก็คุณศิระจะเอาเรื่องนี้ไปดำเนินการที่ไหนอย่างไรเชิญนะครับ

เชิญผู้สื่อข่าวออก ขอบคุณครับ